ดูคลิปนี้คือพลเมืองดีที่เขาเข้าไปช่วยเนี่ยนะ
เขาเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้านี้เองที่ปากเกร็ด
เป็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาดกันนะคะ

เดี๋ยวเล่าที่มาที่ไปให้ฟังนะคะ
นี่นะคะตามลูกศรเลยนะคะ
คนที่ไปทำร้ายเนี่ยสองคน

ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับพลเมืองดีที่เขาไปช่วยค่ะ
เขาก็ถ่ายคลิปนี้เอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็เลยถ่ายทะเบียนรถถ่ายอะไรไว้เนี่ยนะคะ

คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้านี้เอง
เขาขับรถผ่านทางเข้าหมู่บ้านยิ่งรวยนิเวศอำเภอปากเกร็จจังหวัดนทบุรี
ขับในลักษณะจะเลี้ยวเข้าซอยหมู่บ้าน
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งตามมา
ตอนนั้นไม่แน่ใจค่ะว่าเขามีการขับปาดหน้าตัดหน้าอะไรกันหรือเปล่า
จู่รถเก๋งสีขาวจอด
แล้วตะโกนด่าผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็มีปากเสียงกันชกต่อยกันนะคะ
จังหวะนั้นมีผู้ชายขับรถเก่งเชฟโรเล็ตเข้ามาสมทบ
แล้วก็ช่วยรุมต่อยชายที่ขี่รถจักรยานยนต์
จนเขาล้มไปกับพื้นเนี่ยค่ะดูสภาพ

เขาบอกว่าเขาเห็นท่าไม่ดีเลยพยายามจะไปช่วย
กลัวว่าโอ้โหจะหนักกว่านี้คนที่ขี่รถจักรยานยนต์ด้วยนะ
คือคนที่ขี่รถจักรยานยนต์เขาสู้ไม่ไหว

นี่ค่ะจนโอ้โหบาดเจ็บอย่างที่เห็นในภาพ
ไม่รู้ว่าโดนอาวุธอะไรบางอย่างหรือเปล่า

ไม่เห็นว่าตอนที่สองรุ่มหนึ่งไปรุมทำร้ายเขาเนี่ย

ชายที่ขับรถเก่งทั้งสองคนที่ไปรุมเขาก็หนีขึ้นรถ

ได้กลิ่นเหล้าจากตัวคนที่ขับรถเก่งมาสด้า
แล้วก็คนที่ขี่รถจักรยานยนต์ก็มีกลิ่นเหมือนกันนะ

มีเรื่องอะไรกันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าอะค่ะ
แต่จังหวะที่เห็นคือเห็นตอนตีกันแล้ว
ก็เลยถ่ายคลิปภาพเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
จังหวะนั้นก็คือมีตำรวจ
ตำรวจสนบางรักได้ขับขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดี
เขาก็เลยเข้าไปช่วยจับผู้ชายอีกคนนึง
ทั้งสองคนแต่แรงผมกับแรงผู้ชายสองคนนั้นเอาไม่อยู่
จนทำให้สองคนผู้ทำร้ายร่างกายสองคนเนี่ย
เข้าไปลุม คนขับมอเตอร์ไซค์จนสลบคาที่
น่าจะทะเลาะกันเรื่องการขับรถมากกว่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ตอนที่ผมกับตำรวจที่เข้าไปช่วยช่วยกันตัว
ผมได้กลิ่นสุรา ทั้งสองคนทั้งสองคนที่เข้าไปทำร้ายร่างกายได้กลิ่นสุราผนวกกับผู้ได้รับบาดเจ็บก็มีกลิ่นสุราเหมือนกัน
เป็นหมู่บ้านปิดมันไม่มีทางออกมันจะมีทางออกเฉพาะคนเดินกับมอเตอร์ไซค์เดินเท่านั้น
แต่รถทั้งสองคันเข้าไปแล้วก็หายไปเลย
เข้าไปคาดว่าน่าจะอยู่ในอาศัยในหมู่บ้านนี้แหละครับ
แล้วคาดว่า ชาวบ้านแถวนี้บอกว่ามีคนหนึ่ง เป็นอาจจะเป็นตำรวจ

ช่วงนี้คนไทยหัวร้อนขึ้นเยอะนะครับคือ ขับรถอะไรนิดอะไรหน่อยก็แบ่งเบากันไป
เราใครปาดหน้าใครไม่เปิดไฟเลี้ยวใครอะไรยังไงเราก็ถือซะว่าหายใจลึก
แล้วก็นับหนึ่งถึงสิบนับหนึ่งถึงร้อยแล้วก็ผ่านให้มันเลยไปดีกว่า
อย่าไปเอามาใส่ใจเลยเพราะไม่อย่างนั้นมันจะเกิดเรื่องบานปลายขึ้น
ทีนี้ค่ะทางเรื่องของคดีความก็ทางตำรวจให้ข้อมูลกับทีมข่าวเอาไว้แบบนี้นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกพงจักรปรีชาการุณพงศ์ผู้กำกับการสพปะเกร็ดนนทบุรี
บอกว่าตอนนี้รู้แล้วนะคะว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยทั้งสองคนเป็นใคร
ส่วนที่บอกว่าสังเกตว่าเป็นคนมีสีอะค่ะ
ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนว่าใช่คนมีสีคนในเครื่องแบบอะไรหรือเปล่า
ส่วนตัวคนขี่รถจักรยานยนต์ที่ถูกรุมได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกว่าได้คุยด้วยในเบื้องต้นแล้วสาเหตุของการทะเลาะวิวาสมันยังไม่ชัด
คนเจ็บยังให้ข้อมูลอะไรมากไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ยังเจ็บแบบเจ็บเยอะอยู่อะค่ะ
ยังอยู่โรงพยาบาลเดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจบอกว่าจะเรียกทั้งคู่ทั้งฝั่งคนเจ็บ
ทั้งฝั่งผู้ก่อเหตุมาสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ